สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ถามตรงๆนะครับผมภาคภูมิมาแทน
คุณจอมขวัญนะครับวันนี้เราคุยกันคดีน้องชมพู่นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพิ่งแถลงไปนะครับเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
เป็นการแถลงเกี่ยวกับความคืบหน้าคดีน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบ
ที่บ้านกกอกเราติดตามข่าวเรื่องนี้กันมานานนานหนึ่งร้อยสี่สิบสี่วัน
พบตรวันนี้บอกชัดเจนว่าไม่ใช่แถลงปิดคดีนะครับ
เป็นการแถลงความคืบหน้าเดี๋ยวค่อยไล่กันไปนะครับ
ถามตรงวันนี้นะครับผมอยู่กับสองท่านนะครับ
ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิรสักจรัสชัยศรีนะครับ
ท่านผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชศาสตร์มสวนะครับ
อีกท่านหนึ่งครับพลโนตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานหรือว่ารองแต้มนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ท่านรองแต้มก็นั่งฟังแถลงข่าว
อยู่กับผมนะฮะที่ไทยรัฐทีวีอาจารย์วิทยาศักดิ์ก็นั่งฟังอยู่เหมือนกัน ครับ
นะฮะก็ชัดเจนว่าพบตรบอกว่าเป็นการแถลงความคืบหน้า
คดีไม่พัก ไม่เลิกแต่จากนี้อาจจะมีผ่อนหนักผ่อนเบาในการ
ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนของตำรวจแต่แน่นอนก็คือ
เด็กไม่ได้เดินขึ้นไปเองบนภูเหล็กไฟภูเขาหลังบ้าน
มีผู้ที่มาอุ้มไปมาพาไปนะ
แต่ต้องเป็นคนที่แบบใกล้ชิด ไว้เนื้อเชื่อใจ
เด็กถึงยอมไปด้วยเพราะว่าสอบปากคำพยานแวดล้อมต่าง
ยืนยันว่าเด็กไม่ไปเองนะฮะไม่ไปเอง ถ้าเท่าที่ฟังเนี่ย
ทั้งสองท่าน มองยังไงฮะติดตามคดีนี้มาตลอด
เชิญมาวิเคราะห์สอบถามข้อมูลกันก็หลายครั้งอ่าท่านลองแต้มก่อน
คือวันนี้ถือว่าเป็นวันแถลงความคืบหน้า
นะครับของการสืบสวนสอบสวนคดีน้องชมพู่
และท่านผบก็ได้แถลง การรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ สาเหตุการตาย แล้วก็มูลเหตุจูงใจอะไรต่างๆก็ท่านได้พูด
ถามว่าการที่ผมเคยมาวิเคราะห์แล้วกับท่านอาจารย์ก็หลายที่

ผมก็วิเคราะห์ตรงกับท่านผบตรและผมพูดก่อนที่ท่านผบตรแล้วว่า
น้องชมพู่เนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะเดินขึ้นไปบน บนภูเขานั้นได้
ตอนนั้นเรามีคำถามว่าเด็กเดินขึ้นไปเองได้ไหม
มีคนมาว่าเดินไปเองได้เดินไปผมวิเคราะห์ว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะเด็กสามขวบเนี่ยสูงประมาณเก้าสิบเซน ถ้าแบ่งครึ่งตรงสะดือเนี่ยสี่สิบห้าเซน
ครับ และจากสะดือมาหัวเหน่าเนี่ย อาจจะไปอีกยี่สิบเซนดังนั้นเด็กนี่มีความยาวของขานี่ยี่สิบห้าเซนเอง
ผมถามว่าจะขึ้นผ่านชั้นหินผ่านอะไรต่างๆไปเนี่ย มันได้ไหมผมดังนั้นผมไม่เชื่อ
ผมถามว่าสภาพที่น้องชมพู่นอน หลักฐานที่พบไม่ว่าจะกางเกงที่สอดรองเท้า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

แจ้งขวาเนี่ย มันอาจยังจะขาดอยู่
ดังนั้นไอ้เผือกตัวนี้ มันยังขาดจุดไหน
ที่ทำให้ผบยังไม่ถึงจุดตรงนั้นไอ้ตรงนี้สำคัญ
อาจารย์วิทยาศักดิ์คือถ้าฟังในวันนี้เนี่ย
อ่าแล้วก็เขาก็ตำรวจเขาลำดับเหตุการณ์หมดนะ
มีหลักถงหลักฐานวิดิทัศน์อะไรต่างนานา
แต่ก็ไปไม่ถึงตัวคนร้าย
ไม่มีหลักฐานไม่มีพยาน
ชื่นชมท่านผบตรวันนี้ก็ออกมาให้ข้อมูลที่
ก็เท่าที่มียังครบถ้วน
ผมต้องเรียนอย่างนี้ในคดีแบบนี้เราอาจจะมองว่า
สี่เดือนแล้วมันยังไม่คืบหน้ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้
ผมต้องเรียนว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแม้กระทั่งประเทศที่เราคิดว่ามีเทคโนโลยีดีๆนะฮะ
อย่างอเมริกาอย่างเงี้ยนะครับถ้าเคยได้ยินข่าวในคดีของอ่า
นางงามเด็กจอห์นเบเน็ตเลมซี่ นะฮะ จนถึงปัจจุบันเนี่ย ครับ
ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหก ยี่สิบสี่ปี ตอนประมาณผ่านไปสิบสองปี
มาสั่งพักคดีก็ก็ยังตามไม่ได้อยู่ถึงปัจจุบัน
ในช่วงระหว่างทางก็มีการเก็บเด็กคนนี้ตายในบ้าน นะครับ ครับ
มีการเก็บดีเอนเอได้เก็บวัตถุพยานได้เก็บได้ทุกอย่าง
แต่สุดท้ายจับตัวผู้กระทำความผิดไม่ได้จนถึงปัจจุบัน
ทั้งที่เทคโนโลยีดี แต่ปัจจัยข้อหนึ่งนะครับ
ที่ผมว่ามีความไม่คล้ายคล้ายคลึงกันคล้ายคลึงกันนั่นคือ
ในเรื่องของสถานที่เกิดเหตุ ในกรณีของจอห์นเบเนต แรมซี่เนี่ย อืม
สถานที่เกิดเหตุเนี่ยถูกรบกวน เนื่องจากว่ามีทั้งญาติ
มีทั้งใครต่างที่พ่อแม่เป็นคนโทรแล้วก็ให้มาที่บ้าน
แล้วมีการเคลื่อนย้ายตัวศพมีการกระทำหลายอย่าง
จนเป็นที่มาของความสงสัยจนกลายเป็นสงสัยพ่อแม่ของเด็ก
พี่ของเด็กนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็ตัดพวกนี้ออกไป
แล้วยุตินะครับก็คือสั่งพักคดีไปตั้งแต่ปี สองพันหก สองพันแปด
ครับ ปี สองพันสิบ เนี่ยเอากลับมาใหม่ บอกว่ามีเทคโนโลยีที่ดีขึ้น
แล้วกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นที่เอามาเล่าเชื่อมโยงเนี่ย
ผมว่ามันมีความคล้ายคลึงกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผ่านมาสี่เดือน
นะครับตำรวจก็ทำงานอย่างเต็มที่ อ่าวันนี้แถลงเนี่ยในขั้นตอนเนี่ย
ผมก็คิดว่าเราอาจจะเป็นมิติใหม่จริงๆนะครับมีคลิปวิดีโอ ใช่
เล่าขั้นตอนต่างการทำงานเนี่ยผมคิดว่าในระดับของการทำงานใน
ในกระบวนการยุติธรรมแบบนี้เนี่ยถือว่าโปร่งใสแล้วก็ให้ความกระจ่างกับ
ประชาชนได้แต่แต่ว่าถ้าเราจะพุ่งเป้าไปถึงว่า
ต้องจับคนร้ายให้ได้นะตอนนี้เนี่ยต้องเรียนว่าพยานหลักฐาน
ถึงแม้ว่าจะมีแต่มันไม่ได้ระเบาะ เฉพาะเจาะจง
อะไรที่จะมัดได้จริงเนี่ยมันก็มันก็ลำบากที่จะดำเนินการ
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผมฟังดูผมเข้าใจว่านะครับ
มันมีขั้นตอนมีขบวนการมีพยานหลักฐาน
มีอะไรที่ตำรวจกำลังดำเนินการอยู่เพียงแต่ว่ามันจะให้ชัดเจน
ถึงขณะที่ทุกคนที่นั่งดูตามหน้าจอทีวีกำลังลุ้นกันอยู่เนี่ย
มันอาจจะยังไม่ง่ายมันต้องรอเวลาอีกหน่อยครับ ขาดอะไรฮะท่านรองแต้ม
มันแสดงว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งมันถึง คนร้ายคนนี้
เราถึงตำรวจเขาถึงแบบโป๊ะไม่ได้ว่าคือคุณไงเพราะว่า
พบตรบอกว่า พยานหลักฐานที่มีเนี่ยนะถ้าจะจับเนี่ยก็จับได้
แต่ตำรวจต้องเอาให้มัดแน่นไปถึงชั้นศาลใช่ไหมไม่งั้นมันหลุดคดี
ใช่ใช่คืออย่างนี้ก็ที่เมื่อกี้ผม เสื้อเสื้อที่หายไปยังหาไม่เจออย่างนี้
ผมผมบอกแล้วว่าพยานหลักฐานมันมีสามอย่างใช่ไหม
แต่ว่าแต่ละอย่างเนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้ผบทรแถลงเอง ครับ
ว่า ดี เอ็น เอ เนี่ยมันยังยากมากเพราะมันน้อยมากน้อยมาก
แล้วก็ อาศัย ดี เอ็น เอ แทบจะไม่ได้เลย ตอนนี้ท่านก็ต้องมาอาศัยพยานบุคคล
นะพยานบุคคลซึ่งจะอาจจะ พูดแต่นี่พยานบุคคลท่านก็บอกว่า
มันมีการเหมือนทำลายใช่ไหมฮะพอท่านพูดตรงโน้นตรงนั้นตรงไปอย่างนี้อย่างนี้
ทำให้ทำลายน้ำหนักพยานคนที่จะมามาพูดใช่ไหม
ดังนั้นท่านก็ต้องไปอาจจะต้องไปตั้งต้นใหม่ในเรื่องไอ้ตัวนี้นะครับพยานบุคคล
ต้องไปหาพยานวัตถุให้ได้พยานวัตถุให้ไหมอย่างเสื้อเนี่ยต้อง
จนถึงณขณะนี้น่าจะชัดเจนไหมว่าคนคนนี้ มีคนร้ายแน่นอนแล้วล่ะคดีนี้อยู่ที่ว่าเป็นใคร
คืออย่างนี้ผมว่าถ้าถ้า
ถ้าเด็กคนนี้เสียชีวิตตรงจุดอื่นแล้วไปทิ้งเนี่ย
วันนั้นอาจจะไม่ได้เอาเสื้อไป
เสื้ออาจจะตกในที่เกิดเหตุอีกจุดหนึ่งก็ได้
แต่เขาก็หากันทั่วพื้นที่
ก็ต้องเอาไปซ่อนสิก็ต้องก็ต้อง
คือคนร้ายก็ต้องเอาไปทำลายแล้วเพราะมันสำคัญเนี่ย

สามว่าถ้าเสื้อ ทำตรงนั้น แล้วหายไป
ก็แสดงว่าคนร้ายนั้นต้องเอาเสื้อไปทำอะไร
ใช่ไหม ถึงไม่เอาทิ้งไว้ตรงนั้นเพื่อให้เป็นพยานหลักฐาน ครับ
เพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องไปหาตรงนี้ให้ได้
ผมว่าเสื้อก็เป็นส่วนสำคัญเป็นพยานวัตถุที่จะต้องตามหาให้ได้
เพื่อมาบ่งชี้ว่าของสาเหตุเป็นยังไง
ส่วนพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยผมว่าตำรวจเขาเก็บไปหมดแล้ว เก็บไว้หมดแล้ว ครับ
แล้วก็พยานหลักฐานวัตถุเห็นว่าเก็บไว้ตั้งสองร้อยกว่าชิ้น
เยอะสำนวนเก้าร้อยกว่าหน้าตอนนี้ มี
มีเก็บที่มีประโยชน์ได้ร้อยกว่า
แล้วมีที่สำคัญเนี่ยนะเห็นบอกยี่สิบกว่า
ไอ้ตัวสำคัญยี่สิบกว่าเนี่ยสิ่งตัวนี้เขาอาจจะมาเป็นพยานหลักฐานทีหลังได้
ครับคือจริงตอนนี้เนี่ยถ้าเราฟังจากเรื่องวัตถุพยาน
นะครับท่านผอบตรก็ท่านก็พูดเองว่า
เพราะว่ามันจะถ้าถ้าตามภาษาเราเราก็ต้องรู้สึกว่าเรา
ลายนิ้วมือหยดเหงื่อ ดีเอเป็นวิทยาศาสตร์ทุกคนต้อง
ในส่วนของร่างกายนะครับ ในส่วนของร่างกาย ครับ
ที่เนื้อเยื่อต่างที่มีเซลล์
อันนี้ตามหลักการเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็มองอาจจะไปเจอเส้นผม
เส้นขนหรืออาจจะมีอะไรอื่นที่เราไม่ทราบเลย
แล้วถ้าเกิดมันสามารถตรวจแล้วจับคู่ได้ว่าเป็นของใคร ครับ
มันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นว่าบุคคลคนนี้เกี่ยวข้องกับคดีนี้
แต่เกี่ยวข้องอย่างไรเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนตำรวจ
ที่จะต้องไป ดำเนินการต่อแต่ในขณะ เดียวกันณตอนนี้เนี่ย ครับ
เหมือนที่เรียนนะครับว่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นของคดีเนี่ย
มันค่อนข้างจะมีคนเยอะแยะมากมาย อย่างวันเจอศพก็แบบ
ขึ้นไปกันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าศพถูกทิ้งไว้กี่วันใช่ไหม
ย่ำอะไรต่างหรือแม้กระทั่งอาจจะมีการปนเปื้อน
ได้แต่ขณะเดียวกันนะวันนี้เนี่ยตำรวจก็ทำอย่างเต็มที่เขาก็เก็บทั้งหมดมา
อันนี้มาตรวจเนี่ยคราวนี้ก็มาเข้าสู่เรื่องที่เมื่อกี้ท่านผอบตร.
มันก็มีการตรวจไปเยอะแล้วแต่มันมีบางชิ้น
อันนี้เข้ามาเพื่อจะใช้ในการตรวจนะครับเส้นผม ก็อย่างที่เรียนท่านผบตร.
ก็ได้พูดไปแล้วนะครับว่าจริงแล้วเนี่ยเส้นผมเนี่ยโดยปกติเราตรวจ
มันต้องมีรากผมรากผมเวลาดึงออกมามันจะมีเป็นปมขาวอยู่นะฮะ
อันนี้มันจะมีเซลล์สามารถไปตรวจได้ แต่ตัวผมเนี่ยมันไม่มี
ครับ พอตัวผมไม่มีมันต้องใช้เทคโนโลยีอื่น ซึ่งก็คือใช้ไมโตคอนเดรียล
เสร็จเนี่ยลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ให้สัมภาษณ์ก็ให้สัมภาษณ์หลายเรื่อง
นะฮะทั้งเรื่องเงื่อนเวลาอะไรต่างต่างพยายามที่จะเหมือนกับว่า
บอกว่าสิ่งที่ตำรวจแถลงเนี่ยมันตรงไม่ตรงกับที่เขาคิดเห็น
อย่างไรเนี่ยแต่บอกว่า นี่ไง ที่พบตรแถลงเนี่ยบอกว่า
สายทางแม่ นั่นหมายความว่าตัวเขาเนี่ย ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ
จุดเกิดเหตุกับที่เกิดเหตุแล้วมันมันเกี่ยวยังไง
มันเออผมก็ยังไงไม่ใช่คือท่านพบท่านพูดกันแล้วว่า
เส้นผมอันนี้ตั้งแต่แรกผมฟังว่าเส้นผมที่พบเนี่ย
เป็นของ อ่าน้องชมพู่ แต่ ว่า อ่า ใช่ เส้นผมที่เจอ ตรงนั้น
แต่ที่เขาเอาไปตรวจ ก็เพื่ออยากจะเห็นว่ามันมีของใครเนี่ย
ติดอยู่ไหม ตอนนี้ ถ้าไม่มีก็แสดงเส้นผมเป็นน้องของน้องชมพู่
สายทางแม่ไม่ใช่ตามที่คุณลุงพลคิดว่าเส้นผมอันนี้ไม่ใช่ของผม
แล้วผมไม่ใช่เป็นผู้กระทำไม่ใช่คนละเรื่อง แสดงว่าผบตรแค่บอกว่า
ไอ้เส้นผมที่พบในที่เกิดเหตุแล้วลักษณะถูกตัดด้วยเนี่ย มันคือของน้องชมพู่นั่นแหละ
ไม่ใช่ของใครคนอื่น ถ้าไม่ใช่น้องสองน้องชมพู่ก็จะเป็นของญาติที่สายแม่
ทางหลักทางหลักวิทยาศาสตร์ไม่ได้หมายถึงว่า ญาติผู้หญิงสายแม่ทั้งหมดเนี่ย
ขึ้นมาอยู่ตรงจุดที่เจอศพน้องชมพู่ ใช่มันคนละมุมเขาเขาตอบเขาถามว่า
แต่คุณลุงพลเนี่ยไม่เข้าใจคนละมุม ประมาณนั้นใช่ไหมคือ
คือผมมองอย่างนี้คือมันเป็นอาจจะเป็นคำพูดที่ต้องถูกจับแล้วก็ตีความ
เพราะฉะนั้นคนที่จะตอบได้ดีว่ากำลังจะสื่ออะไรก็คงต้องเป็นท่านพบตรนะครับ
ว่าจะสื่อว่าอะไรแต่ถ้าเอาทางหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย

ข้อที่หนึ่งก็คงเป็นอย่างที่ท่านรองพูดนะฮะว่า
ตัวของเส้นผมเนี่ยที่ไปเจอหน้าที่เกิดเหตุเนี่ย
จริงโดยปกติเราดูมีการตรวจลักษณะภายนอกก่อน
เส้นผมเนี่ยมันมีลักษณะตรงกับของใครอะไรยังไง
แต่แน่นอนคือการตรวจภายนอกอาจจะยังไม่ชัดเจนเพียงพอ
ก็ต้องมาตรวจด้วยเทคโนโลยีก็คือไมโทคอนเดรียล ดี เอ็น เอ ครับ
เพราะฉะนั้นการเป็นการตรวจคัดกรองเส้นผมที่มีอยู่ก็ได้
ว่าเส้นผมทั้งหมดเนี่ยที่บอกว่าเจอสามสิบกว่าเส้นเนี่ย
ในที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นเส้นผมของน้องชมพู่ทั้งหมดใช่หรือไม่
อันนั้นก็อาจจะเป็นการตรวจคัดกรอง ครับ
เพื่อว่าถ้าไม่ใช่แล้วเส้นนี้เป็นของใคร
คราวนี้ถ้าสมมุติว่ามันคัดแยกออกมาได้ว่ามีเส้นนี้นะครับ
ที่มันแตกต่างแล้วไอ้เส้นนี้เนี่ยตกลงเป็นของใคร

ก็คงต้องใช้เทคโนโลยี ไมโตคอนเดรียล ดี เอ็น เอ เหมือนกัน

เพราะเพราะเราไม่ทราบว่าเป็นของใคร
สมมุติถ้ามันพอเป็นของใครไม่ทราบเนี่ยเอามาตรวจ
พอมาตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องมาหาความเชื่อมโยง
คือเส้นนี้เป็นนายกอสมมุตินะสมมุติเป็นเส้นเป็นเส้นกอก็แล้วกัน
เส้นกอไม่รู้ใครนะครับเป็นเส้นกอ
เส้นกอเป็นผู้หญิงผู้ชาย ไม่รู้
แต่หาความเชื่อมโยงก็ต้องไปหาความเชื่อมโยง

ท่านรองแต้มด้วยนะฮะเพราะว่าผบตรเองก็บอกตรงนี้ว่า
ก็ไม่รู้ว่าแต่ถ้าเจอว่าเป็นของใครเนี่ย
จะกี่เส้นก็แล้วแต่คุณมีหน้าที่ต้องมาบอกว่า
คุณไปอยู่ณจุดนั้นทำไมเนี่ยนะฮะ
แล้วไอ้สิ่งที่เส้นผมน้องชมพู่จะถูกตัดเนี่ย

กับอาจารย์วิรสักแล้วก็ท่านรองแต้มนะครับ
เรื่องของคดีน้องชมพู่ที่ตำรวจสรุปวันนี้นะฮะ
เป็นการรายงานความคืบหน้าคดี
ไม่ใช่ปิดคดีอะไรนะฮะยังไม่ได้สรุปคดี

สายทางแม่ไม่ได้หมายความว่า
บุคคลเหล่านี้คือคนที่จะเป็นคนที่อยู่แถวนั้น
หรือว่าคนอื่นพ้นผิดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ

ครับเหมือนที่เรียนนะครับว่าต้องไปถามเจตนาจากท่านนะครับ
แต่ว่าถ้าถ้าโดยหลักวิทยาศาสตร์เมื่อกี้ที่ที่เล่าไปอาจจะค้างไว้หน่อยนึงว่า
ถ้าในกรณีที่ตรวจคัดกรองไปแล้วอย่างที่ท่านรองแต้มพูดเนี่ย
แล้วเหลือเส้นผมที่อาจจะไม่ใช่คือไม่ใช่ของน้องชมพู่แล้ว
เป็นของใครก็ไม่รู้แล้วคราวนี้เนี่ยนะครับ
คราวนี้การตรวจมันก็ต้องตรวจหาความเชื่อมโยง
ความเชื่อมโยงนี่แหละนะฮะที่จะต้องไปหาความเชื่อมโยงในสายของ
ของทางฝั่งผู้หญิงคือทางฝั่งแม่ นะฮะทั้งหมดนะครับ ครับ
ถึงจะบอกได้ว่าเส้นผมเส้นต่างเนี่ยเป็นของใคร
มันตรวจหาสายความสัมพันธ์ นะครับแล้วก็จะต้องใช้ลักษณะภายนอกมาช่วยประกอบในการดูด้วย

อืม ถูกตัดมันมันมีความหมายอะไรยังไงเส้นผมถูกตัด
ทำไมเออถ้าจะว่าไปอย่างเงี้แสดงว่ามีคนร้าย
ทำไมคนร้ายต้องตัดผมน้องชมพู่
คือเมื่อต่อจากท่านนิดนึงว่าไอ้ที่ตัดเนี่ยผมฟังพบตลอดแล้วท่านเชื่อไอ้สามสิบกว่าเส้นเนี่ย
โดยและไม่มีใครมาแปลกปลอม

แต่ว่า การวิตรวจพิสูจน์ที่ท่านบอกขั้นตอนนี้เห็นว่าตรวจยังไง
ทีนี้มาถามว่า ทำไมต้องตัด อ่า
ผมยังมองว่ามันต้องมีนัยยะนะ

ทำไมต้องตัดเส้นผมเนี่ยมันต้องมีนัยยะ
คนที่กระทำหรือก่อเหตุทำไมต้องตัด
น้องชมพู่ตัดเองไม่ได้แน่นอน

ตำรวจก็บอกว่าเด็กไม่มีทางมาตัดผมเองอะไรได้

แต่นี่คนความเชื่อเนี่ยผมมองนะ

แต่ละท้องถิ่นท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีความเชื่ออะไรไม่เหมือนกัน
อย่างบางที บางจังหวัดคนตายเนี่ย
ตายเสร็จเขาต้องทำพิธีอะไร

ตอนตอนที่พบศพหรือทำอะไรเนี่ยก็ต้องมีพิธี

ผมไม่ได้พูดเรื่องคดีนี้ผมยกตัวอย่างทั่วไป
นั้นน้องชมพู่ เมื่อตัดผมเนี่ยมันอาจจะมีเป็นพิธีกรรมอะไรหรือเปล่า

เพราะอยู่ดีทำไมน้องชมพู่ตายทำไมต้องตัดผมอะ

เพราะถ้าวิเคราะห์ตัวนี้ได้ก็จะพอรู้แล้วว่า
ทำไมต้องตัดแล้วถามที่หมู่บ้านแถวนั้นพิธีกรรมแถวนั้นเนี่ย

หรือถ้าแถวนั้นไม่ได้ทำแบบนี้

คนอยู่อีกอำเภอหนึ่งตำบลหนึ่งอาจจะ

มันก็จะเป็นเหตุแรงจูงใจก็ต้องไปดูผู้ต้องสงสัยคนอื่น
ซึ่งไม่ใช่คนที่นั่นอาจจะมาทำได้ไหมล่ะ
ดังนั้นตัวนี้มันก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะต้องหาทำการสืบสวนหาตัวได้

อาจารย์ครับถ้าในเชิงของหลักนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

ไปเพื่อพิสูจน์เรื่องไอ้แมลงอะไรที่อยู่ในศพว่าจะเพาะกี่

ยังไม่ได้หยุดทำคดีก็จะทำต่อเนี่ย

ผมคิดว่าคือคือถ้าเกิดว่าโดยตัววัตถุพยานที่เท่าที่มีอยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็คงจะดำเนินการแล้วก็ภายใต้เทคโนโลยีที่มีอยู่เนี่ย
ไปจนครบถ้วนเรียกว่าถ้าตามจากที่แถลงก็คือเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีวัตถุพยานใหม่ครับ

หรือในอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่อีก
ที่มันอาจจะดีกว่าเก่าแล้วก็สามารถจะตอบโจทย์กับบางอย่าง
ในกรณีข้อที่มีข้อจำกัดเนี่ยได้มากขึ้นก็อาจจะมีการขยับทำเพิ่มเติม
แต่ที่คงจะไม่หยุดเนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวน
ที่คงจะต้องดำเนินการต่อเนื่องไป นะครับ

อย่างตอนนี้การที่ทำละเอียดอย่างนี้
ทำให้ประชาชนได้เห็นเลยว่าขั้นตอนหรือวิธีการทำมาเนี่ยสมบูรณ์หมด
ดังนั้นเวลามีปัญหาหรือการจับกลุ่มอะไรเนี่ย
คุณจะมาบอกเลยว่าทำไม่ถูกต้องไม่ครบกระบวนการนี้ไม่ได้

ขั้นตอนการทำงานพิสูจน์ให้เห็นเลยว่า แม้แต่เวลาการตายยังพิสูจน์ได้เลย

พิสูจน์ตัวหนอนได้เลยหนอนโตเท่าไหร่ยังไง

เนี่ยสิ่งที่บ่งบอกให้เห็นเพื่อจะรู้สถานที่เกิดเหตุเวลาที่เกิดเหตุได้ชัดเจนมาก

ดังนั้นเวลามีการคดีการจับกลุ่มเข้ามาอะไรเนี่ย
พยานหลักฐานตัวนี้มันจะบ่งชี้ให้เห็นเลยว่านี่การทำงานมาถูกขั้นตอนถูกวิธีทั้งหมด

ตอนนี้เมื่อกี้ถามว่าแล้วต่อไปจะทำงานยังไง

เวลาและช่วงจังหวะหนักเบาอะไรก็แล้วแต่
แต่สิ่งที่จะทำต่อไปเนี่ยต้องหา
นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยตามที่อาจารย์บอกแทบจะครบหมดแล้ว ครับ

เก้าแล้วแทบจะไม่ต้องไปสนใจตัวนี้แล้ว
ยกเว้นว่ามีหลักฐานใหม่แล้วเอาดีเอมาเปรียบเทียบอะไรต่างๆก็จะว่าไป
แต่ตอนนี้ต้องมุ่งไปเรื่องพยานวัตถุที่จะต้องสิ่งที่มันหายไป

พยานวัตถุที่ต้องหาไป ต้องหาพยานบุคคล

มาดำเนินการต่อให้ได้บางทีพยานบุคคลที่เราสอบไปเนี่ย
ตอนนั้นอาจจะให้การ อาจจะไม่กล้าให้การก็ได้ หรือให้การเพราะอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ต่อไปจะดูนานๆเข้าไปเนี่ย
มันอาจจะ มาให้ปากคำที่ถูกต้องตรงได้
หรือมีพยานหลักฐานบุคคลเพิ่มเติมได้ที่เป็นประโยชน์ก็สามารถจะดำเนินการได้
ดังนั้นช่องทางสองช่องทางที่จะทำคือ

เอาพยานวัตถุนั้นมาตรวจ หาพยานหลักฐานทางดีเอต่อไป
คิดว่าในใจนะขณะนี้เนี่ย
ทั้งสองท่านเนี่ยโอ้โหติดตามคดีนี้มา
คือตั้งแต่ต้นอะใช่ไหม ใช่ไหม ร้อยสี่สิบสี่วันครับ
ในใจ พอจะเล็งเห็นอะไรบ้างไหมนะเดี๋ยว

ทั้งสองท่านเนี่ยวิเคราะห์คดีนี้ว่ายังไงนะฮะ
สำหรับจุดจากนี้ต่อไป

พยานต่างณขณะนี้

แต่ถ้าถามว่าจะพอจะจับคนร้ายได้ไหม

ก็จับได้นะแต่

ทีมงานเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่ต้องจับกลุ่มให้ได้ อืม

คดีเวลามันนานเนิ่นนานเข้าไป

มันก็จะทำให้การสืบสวนหาตัวคนร้าย

แต่ที่บอกยืนยันว่าพบตรเนี่ย
ผมว่าเขารู้ว่าใครเป็นคนร้าย ผมว่า รู้แต่ว่าเพียง รู้เหรอ คิดว่าตำรวจรู้เหรอ
แต่หลักฐานอะไรที่จะมาเชื่อมต่ออย่างที่ท่านพิธีกรพูดว่า
เชื่อมต่อยังไงให้จับแล้วมันมันดิ้นไม่ได้

ผมมองว่าผมก็ถ้าเท่าที่ติดตาม
ผมก็มองว่ามีคนร้ายในใจผมเหมือนกัน

คือคือความในใจไม่ใช่ว่าเขานะ
แต่ว่าในความ เข้าใจในการที่มีผ่านงานหรือประสบการณ์มาเนี่ย
หนึ่งคนร้ายเนี่ยมันจะต้องเกี่ยวข้องกับ อย่างน้องชมพู่ต้องเกี่ยวข้องคนตาย
อาจจะต้องเป็นคนใกล้ชิดอย่างเงี้ยถามว่าคนนอกไปไหมไม่นอกไม่ได้
หลังจากนั้นก็ต้องมาดูตามหลัก อาชญาวิทยาหรือประสบการณ์อะไรมา
คนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยคุณจำไว้เลย ใครที่ก่อเหตุ
ใครที่เป็นผู้ต้องสงสัย จะต้องดิ้นมากที่สุด
จะดิ้น ไม่ใช่จะดิ้นโดยวิธีการยังไงจะแล้วแต่ ซึ่งไม่รู้ว่าใครนะ
ต้องมากที่สุด ส่วนคนที่ไม่ก่อเหตุเนี่ย
เขาถือว่าเขาไม่ได้ทำไงเขาไม่ต้องไปดิ้นเขาไม่ต้องไปทำอะไรต่าง
นาเพราะยังไงเขาก็ไม่ได้ทำอะ แต่ไอ้คนที่ดิ้นดิ อืม
มันต้องดิ้นเพื่อทำลายน้ำหนักดิ้นเพื่อให้เห็นว่าตัวเอง
บริสุทธิ์หรือหาพักพวกทำให้เป็นตัวยืนยันอะไรต่างเนี่ย
ไอ้คนอย่างนี้สิน่ากลัว
เอาเป็นว่าท่านรองแต้มมองว่าส่วนตัวเนี่ยรู้
ผบตรก็เชื่อว่ารู้ตำรวจเชื่อว่ารู้แต่จะจับได้หรือเปล่า
ไม่รู้ยังไม่รู้ใช่ไหมอาจารย์วิทยาศักดิ์ฮะ
ผมก็เห็นด้วยนะครับผมคิดว่าก็ในตำรวจในการแถลงเนี่ยครับ
นะครับแล้วก็ในการพูดในวันนี้ผมก็คิดว่าก็มีแนวทางนะครับ
แต่ว่าก็หลักฐานคงยังไม่เพียงพอที่จะไปมัด
จนถึงขั้นจะไปตัดสินในชั้นศาลได้
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปก็คงจะเป็นเรื่องของขั้นตอนกระบวนการที่ตำรวจก็คงจะไปหานะครับ
เกี่ยวกับเรื่องวัตถุพยานนะครับหรือพยานบุคคลหรืออื่นนะครับที่จะต้องดำเนินการต่อนะครับ
น้ำหนักมันเพียงพอนะครับถึงวันนั้นก็คงจะมีตัวผู้กระทำความผิด
ก็คิดว่าจริงแล้วเนี่ยในกรณีอย่างนี้เหมือนที่เรียนไปตั้งแต่ต้นนะครับว่า
เดือนมันไม่ไม่มากไปหรอกครับในความเป็นจริงเพราะว่าในกรณีนี้มันจุดเริ่มต้นเนี่ย
เหมือนที่บอกสถานที่เกิดเหตุมันกว้างมากแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่อยู่บนป่าเขา
มีการเข้าไปรบกวนนะครับเยอะแยะโดยที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจต่าง
เพราะฉะนั้นพวกนี้เป็นความยากในการทำงานมาก
มันการที่ทำงานในภายใต้ภาวะที่ที่ยากแบบนี้มันไม่เหมือนในกรุงเทพมีกล้องวงจรปิดมีอะไรนะฮะ
จนถึงณวันนี้สามารถดำเนินการและต่อเนื่องได้
ผมคิดว่ามันก็เป็นอะไรใหม่สำหรับประเทศไทยนะครับที่น่าจะเราได้ได้โอกาสนะครับในการพัฒนาจากกรณียากๆแบบนี้แหละ
แล้วก็เราเฝ้าดูวิวัฒนาการของกระบวนการยุติธรรมพวกนี้ต่อไป แต่ผมตามข่าวนี้มาผมก็รู้ว่ายากจริงนะฮะกล้องวงจรปิดไม่

ว่าคดีนี้ที่เกิดขึ้นบ้างว่ามันจะต้องไปทำอะไรยังไงรูปแบบไหนแบบไหน
คือที่ที่ผ่านมา สิ่งที่วันผบแถลงวันนี้เนี่ยเราได้ถึง รู้ถึงวิธีการการทำงานของตำรวจ ครับ
ซึ่งคดีอื่นไม่มาแถลงนี้นี่ได้รู้ถึงวิธีการทำงานของตำรวจ
ที่ทำงานรัดกลุ่ม ใช้วิทยาศาสตร์มากที่สุดเพื่อต่อไปจะไม่มีการที่มาโต้แย้งได้
สอง ฝากถึงเรื่องความสนใจของพี่น้องประชาชน เนี่ยแล้วฝากไปถึงเรื่องสื่อ สารสื่อ ครับ ครับ
กระบวนการสื่อที่ ให้ข่าวหรือให้ข่าวบางทีมันจะเป็นผลดีผลเสียยังไง

เวลาหมดจริงนะฮะต้องขออภัยจริงนะทั้งสองท่านนะครับ
วันนี้ลากันด้วยคำพูดของผบตรฮะท่านบอกว่าขอให้คนร้ายที่นั่งฟังอยู่นอนเครียดต่อไป
เพราะตำรวจยังไม่เลิกคดีนี้นะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป